สุพรรณบุรีนะครับมีคนไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วจากสภาพศพเนี่ยตำรวจบอกว่าเหมือนกับว่าเขากราบร้องขอชีวิตเลยนะ
เพราะสภาพศพที่ไปเจอด้วยฮะเห็นไหมครับลักษณะค่ะ
ก้นเนี่ยเหมือนกับกระดกขึ้นมาเหมือนคนก้มลงกราบอะ
นี่เขาถูกยิงนะฮะถูกยิงเข้าทั่วร่างกายเนี่ยสิบสองนัดนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายคุณาพรสูงปานเขาชื่อเล่นชื่อหนึ่ง
อายุสามสิบสี่ปี เสียชีวิตในท่าคว่ำหน้า ลักษณะหมอบเหมือนก้มกราบ
เหมือนก้มกราบขอชีวิตนะแต่ว่ายังถูกยิงเสียชีวิตนะครับแล้วมีมีดเหน็บอยู่ที่กางเกงแถวแถวเอวนะครับ
มือซ้ายเนี่ยยังคีบยาเส้นอยู่ นี่นะฮะส่วนร่องรอยของกระสุนนี่ยาเส้นที่มือซ้ายนะฮะ
ร่องรอยของกระสุนนะครับที่ถูกยิงเข้าไปนะครับ จากการชนะสูตรเบื้องต้นพบว่านายคุณาพร
ถูกยิงสิบสองนัด มีกระสุนเข้าชายโครงขวาสองแผลแขนขวาสองแผล
ใต้รักแร้สองแผล หลังด้านขวาสองแผลศีรษะหนึ่งแผลหูขวาอีกหนึ่งแผล
แก้มขวาหนึ่งแผลไหล่ซ้ายหนึ่งแผล และคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณแปดถึงสิบสองชั่วโมงนะครับก่อนที่จะมีผู้มาพบศพนะครับ
มีจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหนึ่งสองห้าไอสีแดงดำล้มคว่ำอยู่คันหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ในที่เกิดเหตุเจ็ดปลอกด้วยกัน
แต่ว่าร่องรอยที่เข้าไปตามร่างกายของนายคุณาพรเนี่ยสิบสองแผลนะฮะ
พันธมตเอกนัทวุฒิกันตยศภูมิกับการสพสามชุก
เปิดเผยว่าเบื้องต้นตำรวจตั้งประเด็นสังหารเอาไว้สองประเด็นนะครับ
ก็คือยาเสพติดนะฮะสองคือเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
เพราะว่านายคุณาพรผู้ตายมีประวัติถูกจับกลุ่มทั้งคดียาเสพติด
และคดีทำร้ายร่างกายนะครับเพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำ
ได้ประมาณหนึ่งปี หลังจากนั้นก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
แล้วชาวบ้านบอกว่าคุณอาพรผู้ตายเนี่ย
เขาชอบทำตัวเป็นขาใหญ่ประจำหมู่บ้าน ไปไหนมาไหนพกมีดติดตัวตลอดเวลา
ตำรวจคาดว่าต้องมีคนก่อเหตุ น่าจะไม่น้อยกว่าสองคนนะครับ
อาจจะขับรถตามผู้เสียชีวิตตอนที่ขี่รถกลับจากฟาร์มหมู
นะเขาเป็นคนงานของฟาร์มหมูนะฮะ ซึ่งห่างจากจุดที่เจอศพสิบห้ากิโลเมตร
จุดที่เจอศพเนี่ยเป็นพื้นที่เปลี่ยวแล้วแล้วก็มืดด้วยนะครับ
พอสบโอกาสก็คงลงมือกระหน่ำยิงจนรถของนายคุณาพรที่ขี่จักรยานยนต์มา
เสียหลักล้มลงข้างทาง คาดว่าคนร้ายนะฮะ
น่าจะลงจากรถแล้วไปจ่อยิงซ้ำ เพื่อให้แน่ใจว่านายคุณาพรเสียชีวิตจริงๆ อืม
ก่อนจะขับรถหลบหนีไป แล้วช่วงที่ลงมายิงซ้ำเนี่ยแหละ
อาจจะมีการก้มกราบขอชีวิตกัน นี่นะฮะ
คาดว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับมาเจอศพเมื่อเช้านะครับ
ชุดสืบสวนของสพสามชุกนะครับแล้วก็ทางภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย
สืบสวนภูทรภาคเจ็ดด้วย ก็กำลังเร่งหาเบาะแสของคนร้ายของคนก่อเหตุอยู่นะครับ
ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับได้กล้องวงจรปิดนะฮะ
เมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับจะเห็นรถกระบะอีซูซูสีดำคันหนึ่ง
คาดว่าเป็นรถต้องสงสัย คันนี้แหละ
ชาวบ้านคาดว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุ ซึ่งกำลังขับออกไปจากหมู่บ้านโพสุวรรณ
มุ่งหน้าถนนหมายเลขสามสี่เก้าหกเลี้ยวซ้ายออกไปทางอบตหนองผักนาง
นี่นะครับขณะเดียวกันมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับ
จะเห็นขณะรถเนี่ยขับออกจากซอยหมู่บ้านโพสุวรรณ แล้วเลี้ยวซ้ายบนถนนหมายเลขสามสี่เก้าหก
มุ่งหน้าไปทางอบตหนองผักนาค ช่วง ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเมื่อคืนนี้นะฮะ
ตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งมันจะใกล้เคียงกับเวลาที่ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปืน
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุนะครับ แม่ของนายคุณาพรบอกว่าลูกชายเพิ่งพ้นโทษ
ออกจากเรือนจำมาหนึ่งปี คดีทำร้ายร่างกายพ่อตานะฮะ
แล้วก็มีคดียาเสพติด ซึ่งออกจากเรือนจำมาก็ยังไปเสพยาอีก
เมื่อวานตอนเย็นลูกชายเพิ่งมาขอเงินแม่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
จนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยมีคนโทรมาบอกบอกลูกรถล้มให้มาดู
นี่คือผู้ตายนะครับนายคุณาพร
คือนางดวงดาวแม่ของนายคุณาพรบอก
พอเขาโทรมาบอกบอกลูกรถล้มให้มาดูเนี่ยก็มาดู
แต่มาถึงเนี่ย ลูกชายถูกยิงเสียชีวิต
ตำรวจบอกเจอปลอกกระสุนในที่เกิดเหตุนี่เยอะเลย
เชื่อว่าลูกชายน่าจะถูกไล่ยิงจนตาย
ส่วนลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายบอกว่าเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ห้าทุ่ม
แต่ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมันอยู่ไกลจากจุดเกิดเหตุกิโลเมตรกว่า
ปกตินายคุณาพรผู้ตายเขาจะไปช่วยทำงานอยู่ที่ฟาร์มหมู
แล้วก็ชอบดื่มเหล้านะฮะแต่ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ซึ่งเฉพาะญาติคนนี้นะฮะที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ย
คุณสหรัฐเนี่ยบอกว่าไม่ได้เจอกันมาเดือนนึงแล้วนะ
ก็เลยไม่รู้ว่านายคุณาพรเขามีปัญหาอะไรกับใครบ้าง
ตอนรุ่นๆนะคดีอะไรอะที่เขา มอไซค์นี่แหละเข้าแบบเขาเอา
ที่ออกพร้อมกันนะแม่ก็ออกมาเฝ้ายายเข้าก็ออก
ข้อตังค์ร้อยยี่สิบเขาก็ออกไปแต่เราไม่รู้ว่าเขาไปไปแถบไหน

ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนมาแต่แต่เนี่ยรถมุ่งหน้านะ

ไม่ค่อยเอาใครครับ
เหมือนชอบอยู่คนเดียวมากกว่า ครับเก็บตัว กินเหล้าครับ ชอบเก็บตัว กินเหล้าอะไรไหมครับ ชอบกินเหล้า
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่จุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับยังมีคราบเลือดกองอยู่บนพื้นถนนตรงนี้นะฮะ
เพิ่งเจอศพกันเมื่อเช้านะครับส่วนบริเวณที่เป็นพงหญ้าข้างทางจุดที่เจอศพ
มีลักษณะเรียบเตียน เหมือนกับรอยถลายของรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
แล้วก็ร่องรอยของศพที่ถูกทิ้งเอาไว้ข้างทางนะครับ
ทางตำรวจนะฮะของสพสามชุกแล้วก็ชุดสืบสวนวันนี้ก็ลงมาตรวจสอบ
จำลองเหตุการณ์ ลักษณะท่าทางการเสียชีวิตของนายคุณาพรด้วย
เราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนห้าทุ่ม
ตื่นมาเข้าห้องน้ำ เหมือนกับเห็นรถกระบะเนี่ยขับผ่านไปแถวนี้นะฮะ
แล้วก็มีเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นรัว ทีแรกคิดว่าชาวบ้านไปยิงนกกันตามปกติ
ก็ไม่ได้มาดูอะไร จนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยนะฮะ ซึ่งปกติเนี่ย จะเห็นนายคุณาพรเนี่ยเป็นประจำ
เขาจะมาช่วยแม่เนี่ยเลี้ยงหมูที่ฟาร์มนะ แล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้เจออะไรนะฮะ
จนกระทั่งมารู้ข่าวว่าเขาถูกยิงเสียชีวิต
นอนตื้นแล้วทีนี้ก็เลยปวดท้องขี้ก็เลยลุกมานั่งขี้
ก็เลยเห็นรถพลิกอัพมา
เห่าเนี่ยไม่ได้ยินอะไรเลยก็เรียกป้าป้าอยู่รู้จักอยู่จ้ะ
เขาไปมาแถวนี้บ่อยไหมคะมาทุกวันไหมคะ

บางทีเขามีธุระมาบ้านเขาเขาถึงจะมา
กับเราเขาก็ดีเขาก็เรียกเราป๊าป๊า

แล้วก็อดีตภรรยาของผู้ตาย
รวมทั้งฝั่งครอบครัวของอดีตภรรยาของผู้ตายมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วย
เลิกกันไปหลายปีแล้วไม่เคยติดต่อกันอีก
ส่วนเธอเนี่ย เอาลูกเนี่ยมาดูแล
ยอมรับว่าตกใจมากนะหลังจากรู้ข่าว
ไม่คาดคิดว่าอดีตสามีจะเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
อดีตสามีเป็นคนหัวร้อนชอบโวยวาย
ยิ่งเวลาเมาเหล้าจะโวยวายหนักขึ้น
แล้วก็มีเรื่องของการเสพยาเสพติดด้วย
แต่เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงถูกยิงเสียชีวิตครับ